คุณผู้ชมค่ะพูดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เชื่อว่าทุกท่านได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กจนโต

ก่อนบ่ายเขาก็บอกเลยว่าไม่เคยอายเลยชีวิตนี้นะคะ
ในการทำมาหากินอะไรที่ได้เงินมาแบบสุจริต

สกิลแม่ค้าเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะคะ
บอกเลยก่อนหน้านี้นะคะขายมาหมดแล้ว

แต่ยังสู้อยู่เออ
คุณชมพู่บอกว่าไม่ขอหยุดทำมาหากิน
เจ๊งได้ก็เจ๊งไปแต่ว่ามันก็รวยใหม่ได้เหมือนกัน

เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสูตรสำเร็จ
ทำเป็นซองออกมาขายเลยเออแปลกไหม
กินง่ายอยู่ง่ายนะตั้งชื่อว่า
เตี๋ยวคนชนบายชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองค่ะ

เดียมาอย่างนี้คุณชมพู่เขาชอบกินเส้นไง

เขาเปิดมากว่าสามสิบปีนะสำหรับร้านดูดีเนี่ยนะ

พี่จ๋าหนูไหว้ท่วมหัวขอสูตรเข้ามาทำเป็นซอง

เจ้าตัวเนี่ยอัดคลิปขอบคุณ

ทำไมทำไมไม่คิดจะพักผ่อนขยันอะไรขนาดนี้นะคะ
เจ้าตัวบอกว่าวงการบันเทิงอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ
มีดังก็มีดับได้ขยันดีกว่า
สบายใจกว่าเยอะค่ะไปฟังหน่อยจ้
สูตรดูดีสาม

เตี๋ยวคนชนบายชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
กินตั้งแต่รุ่นคุณแม่จนมาถึงรุ่นลูก
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราติดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาก

เราทำแบบไปเสิร์ฟถึงบ้านกันไหม
มันก็เลยเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นแล้วก็เย็นตะโฟต้มยำ
จะบอกว่าชมพู่ก็งานเยอะวิ่งร่อนนู่น
อะทำไมต้องแบบว่าทำมาหากินกันตลอดเวลาแบบนี้ค่ะ
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้เลยคุณค่ะ

ยิ่งหลายๆรอบเขาพูดเจอเกือบทุกรอบเลยนะ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันก็ไม่แน่นอนอะ

การไม่ประมาทของเราก็คือต้องเผื่อสำรอง

ถ้าเราไม่ทำเงินมันก็ไม่เข้า
คิดถูกนะนักแสดงได้รายได้เยอะก็จริง
แต่วันหนึ่งอย่างที่คุณปูบอกมาเมื่อกี้

เพราะฉะนั้นขยันทำมาหากินดีกว่า
พูดเรื่องลูกชายของแม่ชมพู่กันหน่อยดีกว่า

โตไวมากค่ะแข็งแรงด้วยแล้วก็
เริ่มจะออกอาการฟิลแบบเป็นตัวแสบของบ้านแล้วนะ

ก็คอยดูแลน้องไม่ห่างเลยรักน้องมากค่ะ
เลยทำให้คนเป็นแม่เนี่ยชื่นอกชื่นใจสบายใจสุดค่ะ

คือตัวโตอะก็คือโตแล้วเลี้ยงง่ายแล้ว

แต่ตัวเล็กคือแบบรู้เลยว่าความไร้กาดเริ่มมา

เพราะว่านางมีรักยิ้มสองข้างนางหล่อ

แม่ก็เลยผอมเพราะว่าแย่งลูกกินเพราะว่าแย่งลูกกิน

เมาลูกตัวแสบจนแม่เสียงเพี้ยนเลย

เด็กก็แข็งแรงแล้วก็ชื่นชมด้วยละกัน